เรื่องแรกก็เริ่มด้วยประเด็นแรงๆเลยค่ะ
เป็นประเด็นของผู้หลักผู้ใหญ่กันเลยทีเดียวนะคะ
มีผู้นำคลิปการประชุมภายในของกรมส่งเสริมการเกษตร
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ออกมาเผยแพร่ต่อ
แต่มีประโยคนึงของอธิบดีเนี่ย
พูดแล้วมันค่อนข้างไปกระทบจิตใจของคนที่ได้ฟัง
เขาบอกว่าพวกจบวรรณศาสตร์โง่
อันนี้ออกมาจากปากของอธิการนะคะก็เลยเป็นอธิบดีนะคะ
ก็เลยมีเรื่องที่ วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะค่ะติดตามกันเลยค่ะ
เนื่องจากที่ผ่านมาเนี่ยผู้สายงานส่งเสริมเนี่ยเกิดจากการ
ตอนเวอร์ชันปี สี่ห้า นะครับ สมัยท่านปิติพงศ์ที่ว่าจะให้ยุบรวมระดับอำเภอ
เพื่อรองรับเกือบทุกวุฒิเข้ามานะครับ
แต่ว่าเราก็พยายามบีบนะครับ
ตอนนี้ก็คือจะเป็นเรื่องของวทบเกษตรนะครับ
ซึ่งมันจะติดเรื่องของวนศาสตร์ประมงปศุสัตว์ที่ผ่าน
ปัญหาที่ผ่านมาคือวรรณศาสตร์สอบได้เยอะ
พอได้เสร็จแล้วก็โอนโอนกลับนะครับประมงก็เยอะ
ศาสตร์มันโง่จะตายตอนเอ็นทานสอบเยอะ
ครับ ตอนนี้เราก็เลยจะให้สำรวจนะครับ ก็คือ
ไม่ใช่ถอนคำพูดไม่โง่ไม่โง่ เดี๋ยวคนฟังอยู่มันหาว่ามันเราว่ามัน

ก็เป็นคำพูดที่ออกมานะคะ ซึ่งก็เรื่องนี้ก็เป็นความรู้สึก

เป็นคำพูดของนายสมชายชานรงกุลอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะ
ก็เกี่ยวเป็นการพูดถึงเกี่ยวกับการรับบุคลากรเข้ามาเป็นข้าราชการในสังกัดค่ะ
ซึ่งก็ต้องการคนจบคณะเกษตรศาสตร์ แต่ว่ามีผู้จบการศึกษาคณะวรรณศาสตร์

ซึ่งคลิปนี้ก็ถูกนำไปส่งต่อผ่านไลน์กลุ่มแล้วก็เฟซบุ๊กกลุ่มของข้าราชการ
กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์กรมป่าไม้
แล้วก็กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง
โดยมีการตั้งชื่อคลิปบอกว่าพวกจบวรรณศาสตร์เป็นคนโง่
ซึ่งทั้งสามกรมค่ะก็มีข้าราชการจบจากคณะวรรณศาสตร์เป็นจำนวนมาก
ได้สร้างความไม่พอใจในคำกล่าวดูถูกแบบนี้นะคะ
นอกจากนี้ก็ยังมีรองศาสตราจารย์วสินอิงคพัฒนากูล
รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยศิลปากร จบวรรณศาสตร์รุ่นที่ สี่สิบสาม
ได้กล่าวในฐานะสิทธิ์เก่าคณะวรรณศาสตร์ว่าไม่สามารถยอมรับในคำพูดนี้ได้
เนื่องจากผู้พูดเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่
จึงขอเรียกร้องให้ชาววรรณศาสตร์มีการเคลื่อนไหวและไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างในอนาคต
โดยเริ่มต้นด้วยการเรียกร้องให้เพิกถอนรางวัลนิสิตเก่าดีเด่นมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก่อนนะคะ
จนเมื่อวานนี้นายสมชายชานรงกุล อธิบดีการส่งเสริมการเกษตร
ก็ได้ทำหนังสือชี้แจงแล้วก็ขอโทษถึงนายกสมาคมศิษย์เก่าวรรณศาสตร์
อธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช และอธิบดีกรมป่าไม้ ในกรณีที่กล่าววาจาไม่เหมาะสม
ระบุข้อความว่าการกระทำนี้เป็นการกระเซ้าเย้าแหย่กับผู้ร่วมประชุม
ซึ่งอาจขาดความรอบคอบและระมัดระวัง ขอน้อมรับผิดและขออภัยในการใช้ถ้อยคำดังกล่าวด้วยความจริงใจ
ซึ่งการใช้ถ้อยคำที่ไม่เหมาะสมในครั้งนี้นะคะคงได้รับการอภัยจากทุกท่าน
และเป็นเครื่องเตือนใจในการใช้ถ้อยคำในการสื่อสารให้เหมาะสมต่อไปนะคะ
ลงชื่ออธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชค่ะ
เมื่อมีสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตและโลกออนไลน์ทุกอย่างก็ไม่มีอะไรที่เป็นความลับอีกต่อไป
ใช่ค่ะเวลาจะพูดอะไรออกมาจากปากเนี่ยคือต้องผ่านกระบวนการคิดก่อน
คือบางทีพูดเล่นพูดจริงคือเราไม่รู้หรอกว่าเขาพูดเล่นหรือเขายังไง
จังหวะเมื่อกี้มีพูดแหละเป็นเสียงแทรกขึ้นมา

แต่พอคนที่ได้ฟังได้ยินไปแล้วความรู้สึกเสียไปแล้วแบบนี้
แต่พอขอโทษก็เนี่ยก็เรื่องราวก็น่าจะจบลงได้ด้วยดีนะ ค่ะ อืมนะ คะ